คุณผู้ชมคะกลายเป็นคำถามคาใจใครต่อใครหลายคนเลยนะคะ
สำหรับประเด็นข่าวลือหนาหูที่มีข่าวลือออกมาว่า
อาหลองพักดีวิจิตรวัยแปดสิบหกปี
โดนพี่ชายของภรรยาใหม่ไล่ออกจากบ้าน
งานนี้ทำเอาลูกชายอย่างกู๊ดพักดีวิจิตถึงกับน้ำตาคลอ

อยู่กับภรรยาใหม่มาสามปีกว่าแล้วนะ
มีเจอกันบ้างเดือนละครั้งสองครั้ง

หลุดคำว่าเหนื่อยให้ลูกได้ทุกข์ใจเลย
คุณพ่อนี่จริงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะ
แต่ว่าก็เข้าใจคุณพ่อนะครับว่าคุณพ่อเป็นผู้ชายอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นก็คือตอนนั้นแค่ติดที่ว่า

จะมีใจความที่เป็นลักษณะที่ว่า
จริงก็เพิ่งรู้จากพี่นักข่าวเมื่อวันก่อนเหมือนกัน
ตัวผมเองเนี่ยเวลาไปหาคุณพ่อเนี่ยก็จะไปหาตามกองถ่าย
ผมก็คงไม่เคยเหมือนคุยกับคุณพ่อขนาดนั้น
แต่ว่าคือแค่สายตาคุณพ่อเขาจะสื่อว่าเขารู้สึกอะไรอยู่
รู้ว่าท่านเหนื่อยมากเพราะว่าไปหากองไปหาที่กองก็ยังแบบ
ท่านก็แบบทำงานแล้วก็แบบอยู่คนเดียวคือลุยอยู่คนเดียวจริงอะไรอย่างนี้แปดสิบหกแล้ว
ถ้าวันไหนพ่อจะกลับมาลูกพร้อมเสมอเพราะว่า
อันนี้เป็นทางฝั่งของคุณลูกนะคะเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้
ลองพักดีวิจิตจะออกมาเปิดใจกับเรื่องราวทั้งหมด